อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เป็นคลิปขำขันกันบ้างนะคะ
ชาวเน็ตเห็นแล้วก็โอ้โหเข้าใจคิดเหลือเกิน

ก็มีคลิปนี้แหละค่ะออกมาล้อเลียน
สมัยบนรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกนี่มันแค่หมุนไปหมุนมาเฉย
รุ่นนี้ พอเราเริ่มตรวจปุ๊บสัญญาณไฟจะออกครับ
ตรวจเจอปุ๊บสัญญาณมันจะเริ่มกระพริบครับ
อย่างนี้แสดงว่าเจอเป้าหมายเรากดค้างไว้อย่างนี้นะครับ
รอสองประมาณห้าวินาทีมันจะจำกลิ่นแห้วไว้
จากนั้นเราปิดครับ แล้วเรากลับมาอีกปุ๊บคราวนี้พอ
ตรวจครับ อ่ามาที่แห้วปุ๊บพอมันเจอปุ๊บมันจะกระพริบครับ
คือมีความจริงจังในการอัดคลิปมากแล้วแบบเป็นถ้าไปดูคลิปเต็มเนี่ยนะคะนี่ค่ะ
จะถ่ายอยู่หลายสถานที่ด้วยนะคะ
ในคลิปจะเห็นว่านุ่มคนนี้ได้นำไฟฉายและก็เสากล้างปลา
มาประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์ที่สามารถตรวจจับได้ทุกอย่าง
นี่สังเกตตรวจจับแห้วครับ
ถ้าไปส่องที่แห้วปุ๊บ สัญญาณไฟเขาก็จะกระพริบครับ
หรือว่าตรวจจับทายไพ่ก็ย่อมได้เหมือนกันนะครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นมายากลชนิดหนึ่งนะคะ
ตอนท้ายคลิปเนี่ยบอกไว้ด้วยว่าขายอันละ สองร้อย บาท
คลิปนี้ค่ะก็ถูกอกถูกใจชาวเน็ตนะคะ แห่ชมกันไปกว่า สามหมื่น ครั้งแล้ว
หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นขำขันกับการล้อเลียน
เจ้าของคลิปวิดีโอนี้ก็เปิดเผยว่าสิ่งที่ตัวเองประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็เป็นของเล่นมายกลชิ้นหนึ่งมาจากแนวคิดผลงานวิจัยของตัวเองค่ะ
ที่ชื่อว่ามายากลกับมายาคติในสังคมไทย
ก็เลยเป็นไอเดียที่ทำชิ้นผลงานชิ้นนี้ออกมานะคะ
เจตนาเนี่ยบอกว่าเพื่อความสนุกสนานบันเทิงเท่านั้น
ไม่ได้มีเจตนาที่จะนำไปเสียดสีกับทางการเมืองแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีขายเนี่ยไม่มีจริงนะคะ
เป็นเพียงมุกตลกที่คิดขึ้นมาปิดท้ายคลิปเท่านั้นเองค่ะ
ทางสตงบอกว่าภายในสัปดาห์หน้า
ก็น่าจะมีความคืบหน้าเรื่องของการตรวจสอบ
คือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการหารือเรื่องของการฟ้องร้อง
จะมีการฟ้องร้องเพื่อขอเงินค่าชดเชยหรือเปล่า
เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่าหน่วยงานที่จะซื้อ
กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกรมราชองครักษ์

ที่ฟ้องบริษัทในต่างประเทศเพราะว่าซื้อตรงจากบริษัทดังกล่าว
แต่ว่าเราดูความคืบหน้าอีกครั้งในสัปดาห์หน้า

นะคะ รอติดตามกันด้วยค่ะ